คุณผู้ชมครับถ้าจะมีคดีคนที่อาฆาตกันแค้นกัน
แล้วตามไปทำร้ายกันแทงกันจนบาดเจ็บ
แต่ว่าคดีนี้เนี่ยนะฮะผู้ที่บาดเจ็บเป็นเด็กหญิงอายุสิบขวบ
ถูกเด็กชายอายุสิบสามขวบเพื่อนบ้านในซอยเดียวกันนี่แหละ
แค้นกันเอามีดมาแทงเข้ากลางหลังจนบาดเจ็บ

สังคมมันโหดร้ายจริงนะครับ
ญาติของเด็กหญิงวัยสิบขวบคนนี้โพสต์เรื่องนี้นะครับ
บอกว่าหลานสาวถูกดักแทงหลังเลิกเรียน
บนสะพานลอยหน้าโรงเรียนบ้านคลองหลวงจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ก่อเหตุเป็นเด็กชายซอยเดียวกัน
อายุเพียงสิบสามปี ก็กังวลว่าจะเกิดอันตรายกับหลานอีกในอนาคต
เพราะว่าถูกแทงไปแล้วในวันนี้ไม่รู้วันหน้าจะเป็นยังไงกันอีกนะ
แล้วอาการทางด้านจิตใจของเด็กของหลานสาวเนี่ยก็ย่ำแย่มาก
แม้ว่าอาการทางบาดเจ็บจะรักษาได้แต่อาการทางจิตใจเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็อยากให้มีการนำเด็กชายผู้ก่อเหตุ ไป ปรับทัศนคติไปเยียวยาจิตใจ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเกิดเหตุอีกเพราะว่าเด็กชายคนนี้อยู่กับยาย
ที่ยายเองก็แก่แล้วช่วยเหลือดูแลตัวเองยังไม่ค่อยได้เลย
พ่อกับแม่ไปทำงานไม่มีเวลาดูแลลูกและไม่ใช่ครั้งแรก
เพราะเด็กชายคนนี้มักจะมีเหตุการณ์แบบนี้ไปทะเลาะกับเด็กคนอื่นอยู่บ่อยครั้ง
แต่ครั้งนี้มันรุนแรงที่สุด หลังจากทราบเรื่องนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามกับ แม่ของน้องที่ถูกทำร้ายนะฮะ
คุณแม่เนี่ยอายุสามสิบสามนะครับบอกกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
โรงเรียนโทรมาบอกว่าลูกสาวถูกเด็กนักเรียนชายอยู่ต่างโรงเรียนใช้มีดปลอกผลไม้แทงเข้าที่หลังสองแผล
ตอนนี้ทางโรงเรียนพาไปส่งโรงพยาบาลให้แล้ว
หลังจากทราบเรื่องแม่ก็ตามไปดูลูกสาวที่โรงพยาบาล
แล้วก็สอบถามลูกว่าใครเป็นคนฟัง ใครเป็นคนทำลูกสาวเล่าให้ฟังว่า
คนที่แทงคือเด็กชายวัยสิบสามที่บ้านอยู่ไม่ไกลกันมากนัก
เรียนอยู่อีกแห่งหนึ่งโรงเรียนเนี่ยอยู่แถวปากน้ำ
แม่ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการ
เพื่อให้ตำรวจไปเอาผิดกับคนที่ทำร้ายลูกสาว
แต่จนถึงขณะนี้ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
ยังไม่ได้แจ้งความคืบหน้า และความชัดเจนเรื่องคดีมาให้ฟังเลย
ยังไม่เรียกผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุหรือตัวเด็กมาสอบถามมาสอบปากคำ
ดำเนินคดีอะไรทั้งสิ้น ญาติญาติก็เลยตัดสินใจ
โพสต์เรื่องนี้ลงในสังคมออนไลน์ ค่ะ
เพราะอยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนนะ

ส่วนปมเหตุที่ลูกสาวถูกทำร้ายแม่บอกว่ามันก็เป็นการทะเลาะกันระหว่างเด็ก
ลูกสาวมักจะถูกเด็กผู้ก่อเหตุเนี่ยมาล้อเลียนอยู่เสมอ
ลูกสาวก็เลยตะโกนต่อว่าล้อเลียนเด็กชายวัยสิบสามปีคนนั้นไปบ้าง
ทำให้เด็กชายวัยสิบสามปีไม่พอใจไปเอามีดมาแทง
โดยก่อนจะมาแทงเนี่ยถึงขั้นเดินสะกดรอยตามลูกสาวเลยนะ
ส่วนมากจะเป็นการล้อกันนะคะเท่าที่แม่ทราบว่าเออฝ่ายชายอย่างเงี้ย
ชอบแบบว่าล้อไอ้หมูอะไรอย่างนี้หมูอ้วนเด็กอ้วนเด็กออทิติกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นเรื่องปกติส่วนทางด้านนั้นเขาจะเป็นเด็กผู้ชาย
แต่มีจิตใจค่อนข้างเป็นเด็กผู้หญิงลูกแม่ก็จะล้อกลับว่าตุ๊ดกระเทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาตามมาตั้งแต่ฝั่งโรงเรียนแล้วแล้วก็พอลูกลงไปข้างล่างด้านล่างอะค่ะ
ก็ได้มีการโต้เถียงกันแล้วก็ทำร้ายด้านหลังค่ะสองแผลแผลละสองเข็มค่ะ
เออเป็นมีดปลายแหลมค่ะมีดแกะสลักผลไม้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งบ้านอยู่ใกล้กันด้วยค่ะ
ยังค่ะยังไม่มีเข้าไปสอบปากคำใดเลยค่ะ คุณแม่ของน้องที่ถูกแทงก็กังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านคดีนะฮะ
ก็เลยประสานไปยังมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือด้านคดี
ส่วนเด็กหญิงวัยสิบขวบตอนนี้อาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังหวาดกลัวอยู่
คือกลัวถึงขั้นไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวอะนะ
จะไปโรงเรียนยังไม่กล้าเลยนะฮะปกติจะเดินไปกลับเองนะฮะ
ต้องให้ญาติไปรับไปส่งที่โรงเรียนนะครับอ่า
ตอนนี้ที่สำคัญก็คือแม่เป็นห่วงเรื่องจิตใจของลูกสาว อืมใช่
ฟังแล้วมันคือต้องคิดต่อคิดตามจริงจริงอายุสิบสาม
เอามีดไปแทงเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบมันอายุน้อยมากไงใช่
ที่จะมาแบบโอ้โหโกรธกันรุนแรงขนาดนี้นะ